ตอบข่าวนี้จำได้ไหมคะน้องจ๊ะอาสยาม

บ้านที่ขายไม่ได้คุณผู้ชมตอนนั้นมีปัญหาโอ้ข่าวคึกโครมเลย
บ้านจะขายนะคะที่บางบัวทองแต่ว่าโฉนดมีปัญหา
ที่ดินขายไม่ได้ล่าสุดขายออกแล้วจ้า

เชอรี่ขยับมาใกล้มันเป็นเรื่องของความเชื่อค่ะ
หลังจากที่ปวดหัวมาเป็นปีค่ะเพราะว่ามันได้มาจากอะไรรู้ไหมคะ
ผ้ายันอันหนึ่งซึ่งนะคะก็จ๊ะอาสยามได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐที่แรกเลยนะคะ
เธอบอกว่าผ้ายันแผ่นนี้นะคะก็ด้านอีกด้านเนี่ยเป็นพญาครุฑนะคะ
แล้วก็เป็นนางกวักเธอได้มาจากพี่ชายคนสนิทที่ชื่อพี่นัท
มาให้เมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาตอนแรกก็เออไหว้ไปตามนั้นแหละ
ไม่คิดว่าจะได้ปรากฏว่านะคะจู่ก็มีน้องคนที่รู้จักโทรมาถาม
ว่าจะขอซื้อแต่กลัวจะกู้ไม่ผ่านซึ่งจ๊ะก็เลยแบบว่าหยิบผ้ายานั้นมาล่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มาขอดูว่าพ่อจ๋าแม่จ๋าขอให้มันขายไม่มีปัญหา
ปรากฏว่ากู้ได้ผ่านเลยนะคะแล้วก็เธอก็โพสต์ภาพนะคะ
ว่ากำลังจะขนของย้ายออกไปอยู่บ้านหลังใหม่ละอันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ
โดยจะย้ายไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ในเดือนมีนาคมปีหน้าแล้วนะคะ
คือบ้านสวยทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วสรุปโฉนดเขายังเคลียร์กันจบหรือยังพี่แ
เขาก็บอกว่าเขาเคลียร์ได้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ดูเลขหน้าบ้านไว้นะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่แน่งวดหน้าที่จะไปที่ประกาศผลที่จังหวัดพยาวนะคุณผู้
ตอนนี้หลายเลขตาลายหมดแล้วค่ะเจ๊ นะคะก็ลองดูเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ